ยิ่งเฉพาะคนที่มีวันหยุดเพียงแค่วันเดียวเนี่ยนะคะ

เกาะสมสารค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่นะคะ

แต่ว่าทริปการท่องเที่ยวจะไปแบบไหน
พักที่ไหนหรือว่าจะต้องเดินทางอย่างไร
คุณกมลวันการีพัฒน์นำเที่ยวให้กับเราค่ะ
เรือโดยสารลำใหญ่บรรทุกนักท่องเที่ยวเต็มลำ
มุ่งหน้าสู่เกาะแสมสารกันค่ะ
ระหว่างทางชิลไปกับการรับลมทะเลเย็น
ไปพร้อมกับการเซลฟี่บันทึกการเดินทาง

เห็นหลักกิโลอันยักษ์สะกดว่าเกาะแสมสาร
แน่นอนว่ามาถึงที่หมายแล้วค่ะ
ใช้เวลาเดินทางเพียง ยี่สิบ นาที
ก็ได้หลุดออกมาอยู่ในโลกของธรรมชาติ
เกาะสมสารอยู่ในความดูแลของหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ
เปิดให้ท่องเที่ยวแบบเช้าไปเย็นกลับ
ต่อวันรับนักท่องเที่ยวขึ้นเกาะเพียง ห้าร้อย คนเท่านั้น
ก้าวแรกเมื่อถึงเกาะทุกคนจะต้องมารวมตัว
ฟังเจ้าหน้าที่บรรยายประวัติของเกาะ
พร้อมแนะนำกิจกรรมและข้อห้ามต่าง
ที่สำคัญอย่าลืมแวะสักการะสารเจ้าแม่อาม่า
เกาะแสมสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเกาะด้วยนะคะ
ชายหาดที่นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำได้คือหาดเทียน

จากนั้นนั่งรถต่อไปอีกนิดก็จะถึงหาดลูกลม
หาดทรายขาวนวลละเอียดยิบ น้ำใสแจ๋วตัดกับท้องฟ้าสีคราม
ก็มาครั้งแรกครับ แบบแถวนี้เคยไปเที่ยวมาหมดแล้ว
เราที่นี่ยังไม่เคยมาครับก็เลยมาเที่ยวที่แสมสาร
แสงแดดจัดนักท่องเที่ยวจึงนิยมปูเสื่อ
และเช่าเปรย์นอนแบบชิลหลบแดดใต้ต้นไม้
ออกไปสุดลูกหูลูกตาก็จะเห็นนักท่องเที่ยว
สนุกสนานกับกิจกรรมทางน้ำ ทั้งพายเรือคายัก นั่งเรือยางโต้คลื่น
แต่ที่ห้ามพลาดคือการดำน้ำชมความงามใต้ท้องทะเล
ใส่เสื้อชูชีพหน้ากากดำน้ำสน็อกเกิลกระโดดน้ำตูม
ว่ายไปพร้อมๆกับคุณครูมนุษย์กบ
ตื่นตาตื่นใจเพราะใต้ท้องทะเลมีปะการังเขากวาง
และดอกไม้ทะเลที่พริ้วไหวไปตามแรงคลื่น
ปลาการ์ตูนน้อยใหญ่แหวกว่ายมา
อกล้อ ช่างมีความสุข เอิบอิ่มกับความงามของทะเลอ่าวไทยจริง ๆ ค่ะ
สำหรับราคาตั๋วก็สบายกระเป๋า ผู้ใหญ่ สามร้อย บาท เด็ก สองร้อยสามสิบ บาท
โดยเรือขาไปจะออกทุกชั่วโมงตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายโมง
และเรือขากลับรอบสุดท้ายคือสี่โมงครึ่งค่ะ
ที่เกาะแสมสารแห่งนี้ค่ะ เปิดบริการให้นักท่องเที่ยว
มาชื่นชมความสวยงามของท้องทะเล

พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทย
จะงดจำหน่ายตั๋วเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวค่ะ
กมลวรรณการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน